คุณผู้ชมคะดูเรื่องของฝนฟ้ากันหน่อยแล้วกันนะ

แล้วเดี๋ยวเราจะต้องมารับมือกับไอ้พายุตัวใหม่อีกนะ
พายุโนรูใช่ไหมฮะ ตอนบนของประเทศใช่ค่ะ

เลยโหชาวบ้านบอกไม่ไหวจริงๆนะ

เพราะน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนหนักสุดในรอบ สี่สิบ ปีบอกแบบนี้
อันนี้ที่บ้านหนามแท่งนะคะที่หมู่สิบเอ็ดค่ะ

น้ำป่ามันไหลนะจากบ้านโคตำบลนามาลาที่อำเภอนาแห้ว
มันไปลงลำห้วยไพ่น้ำห้วยไพ่ค่ะลงน้ำพาน
แล้วก็แน่นอนว่าน้ำในแม่น้ำลำห้วยมันก็เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนหมดเลยอะ
บางจุดเนี่ยน้ำสูงเนี่ย ยี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะคะ
ชาวบ้านทำไงรีบดิยกนะคะ
เอาของจำเป็นต่างขึ้นที่สูง
ส่วนที่บ้านทับกี่และบ้านหินลับค่ะ
ก็คือที่อำเภอด่านซ้ายเหมือนกันตรงนี้หมู่สี่นะ

ทำให้ถนนเนี่ยเส้นหลักของสองหมู่บ้านเกิดการทรุดตัวนะคะ
แล้วถนนขาดเลยรถบรรทุกเนี่ยผ่านไม่ได้นะ
รถเล็กเนี่ยก็สัญจรลำบากนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งคืน
น้ำมันท่วมบ้านเรือนรับความเสียหาย

เอางี้ฟังเสียงความเดือดร้อนของชาวบ้านหน่อยค่ะ

มันตกตอนใกล้สว่างครับ

รู้สึกว่าเที่ยวนี้จะท่วมเยอะที่สุดเลยครับ
ตั้งแต่ผมมาอยู่นี่สี่สิบกว่าปีแล้ว
ก็แสดงว่า สี่สิบ กว่าปีนี่คือรอบนี้นี่หนักที่สุด
หนักที่สุดครับบ้านที่ยังไม่เคยท่วมก็ยังท่วมเนี่ย
นี่คือภาพบรรยากาศที่ด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ

คราวนี้ผมพาไปที่พิมายนครราชศรีมากันบ้างครับ

เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักดูสิครับเนี่ย

แม้ว่าจะอยู่ช่วงกลางคืนนี้ก็เห็นความขุนคลักนะฮะ

กลางดึกที่ผ่านมาฝนตกหนักและนานหลายชั่วโมงครับ
เกิดน้ำป่าหลากลงมาท่วมถนนสายพิมายชุมพวง
กมที่ห้าและหกหน้าโรงเรียนพิมายสามัคคีครับ

รถใหญ่ผ่านนี่ก็เมื่อกี้นี่เกือบจะครึ่งล้อก็มีนะ
รถยนต์รถเล็กรถมอเตอร์ไซค์โอ้โห
อันตรายมากนะครับเนี่ยน้ำไหลเชี่ยวมากครับ
สัญจรไปมาด้วยความยากลำบากครับ
ตำรวจสภพิมายและอาสากู้ภัยพิมายครับ

แล้วก็เนี่ยครับต้องมีการโบกไฟสัญญาณเหมือนกับฝั่งนู้นนะ
แล้วก็ตรงไกลตรงนู้นก็มีการติดไฟเตือนด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปอำนวยความสะดวกดูแลเรื่องของความปลอดภัย
กลัวว่าเดี๋ยวรถเนี่ยจะตกร่องถนน หรือว่ารถจะถูกน้ำพัดน้ำซัดนะฮะ

บ้านเรือนประชาชนบางส่วนครับน้ำท่วมสูง

ตอนนี้เนี่ยนะฮะกำลังเร่งช่วยเหลือสำรวจความเสียหาย
คาดว่าน่าจะต้องใช้เวลาพอสมควร
กว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติ ส่งใจให้กับพี่น้องทุกๆคนเลย

ทางเหนือทางอีสานอาจจะเจออิทธิพลของพายุโนรู
แม้จะไม่ได้เข้าไทยเต็มๆ แต่เราอาจจะได้รับผลกระทบด้วย อืม
กรุงเทพปริมณฑลเองก็ต้องเตรียมความพร้อมเหมือนกันนะครับ